ติ๊กกัญญารัฐนะคะไม่เจอนานคิดถึงจริง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตอนนี้กระแสพี่หนุ่มสอนรามกำลังมา
คนก็ย้อนกลับไปนะคะเมื่อหลายปีก่อน
ผู้กองยอดรักตอนนั้นพี่ติ๊กเล่นกับพี่หนุ่มดังมากนะคือดังมาก
รู้จักทั้งบ้านทั้งเมืองนะคุณผู้ชมนี่นะคะสมัยก่อน
พี่หนุ่มกำลังหล่อเลยเป็นอาหารเกณฑ์นะคะแล้วก็โอ้โหฮอตฮิตมากค่ะ
ก็เลยไปถามถ่ายพี่ติ๊กนะคะกัญญารัฐซึ่งตอนนี้มีบทบาทเป็นผู้จัดค่ะ
ว่าอยากจะมาเล่นละครหน้าจอบ้างหรือเปล่า
รวมไปถึงค่ะพี่ติ๊กกัญญารัฐก็พูดถึงการมีทายาทด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากโวยพรพี่หนุ่มสอนรามในฐานะที่ตอนนี้ก็จะมีครอบครัวแล้วนะคะ
ไปฟังเต็มนะคะใครคิดถึงพี่ติ๊กกัญญารัฐต้องฟังข่าวนี้เลยค่ะ
ทุกเวลาคือวันหยุดทุกเวลาคือวันพักผ่อน
มีความสุขกับสิ่งที่ทำก็คือความสุขในการแบบว่าต่อให้เราทำงาน
แต่นี่คือวันที่เราอยากจะทำเป็นวันศุกร์ที่แบบว่าเราสุขกับมัน
อะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึงหลายหลายคนก็บอกว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเล่น
ถามกันทุกวันก็ทางนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดหลายคนนะคะ
ละครของเราเรามีความรู้สึกว่าเราอยากสร้างคนอื่นเราไม่ได้อยากสร้างตัวเราเอง
แต่เราอยากจะเล่นแบบของคนอื่นแสดงความยินดีด้วยนะคะที่มีเบบี
เพราะว่าด้วยวัยนี้แล้วเนอะคือการที่แบบว่ามีข่าวดีก็เป็นที่น่ายินดี
ไม่ได้ห่วงชีวิตโสดนะคะเรากลัวสเต็ปต่อไปมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
อยากมีค่ะอยากมีเพราะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ลูกหลานทุกคนฟีเวอร์มาก ค่ะ
นะคะก็เอาใจช่วยด้วยพี่ติ๊กยังสวยนะคะ สี่สิบสอง แล้วนะคะ

เพราะว่าเจนนี้มันมีโอ้โหพี่แมมแคทก็เล่นพี่กบสุวนันตอนนี้
แล้วแต่ละคนพอคัมแบ็คมาก็เปรี้ยงกันทั้งนั้นเลยนะคะ